ไปดูเหตุที่สุพรรณบุรีกันบ้างฮะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ขับรถสวนทางกันไม่รู้จักกันแท้
แต่มันเกิดอะไรขึ้นคุณมันสปาร์คเหรอ แค่สวนทางกันปรากฏว่าโอ้โห ค่ะ
วิ่งไล่ตีไล่ฟันกันเลยครับนี่ฮะคุณผู้ชมฮะที่เกิดเหตุเนี่ย
ริมถนนตลาดศรีประจันทร์ที่อำเภอศรีประจันทร์กล้องวงจรปิดหน้าร้านอาหารจับภาพรถกระบะบรรทุกคนมาเต็มคันรถเลย
ขับย้อนสอนมาหลังจากไปเติมน้ำมันนะฮะจากนั้นยูเทิร์นไปจอดฝั่งตรงข้าม
แล้วทีนี้ครับเหตุการณ์ที่พีคก็คือวัยรุ่นประมาณสิบกว่าคนลงจากรถ
พากันวิ่งข้ามฝั่งบางคนเนี่ยถืออาวุธมาด้วยนะคุณนะคล้ายกับท่อนไม้นี่แล้วมาแล้วฮะ
เพื่อทำร้ายวัยรุ่นอีกกลุ่มซึ่งมากันห้าคนขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน
จอดอยู่หน้าร้านอาหารฝั่งหนึ่งมาเต็มคันรถกระบะ
อีกฝั่งหนึ่งนี่มาด้วยรถจักรยานยนต์นะครับทีนี้ฮะทั้งห้าคนที่มาด้วยรถจักรยานยนต์
โอ้โหวิ่งหนีสิฮะไปหลบหลังร้านฮะทำให้กลุ่มวัยรุ่นที่มากับรถกระบะเนี่ย
นะครับก็ต้องหาแล้วคุณหาแล้วหาไม่เจอทำไงรู้ไหมคุณ
ใช้ก้อนหินเนี่ยทุบรถจักรยานยนต์ที่วัยรุ่นทั้งห้าคนเนี่ย
ทิ้งไว้แบบนี้จนรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเสียหายนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณช่วงตีสี่นะครับ ต่อมาตำรวจมาที่เกิดเหตุฮะ
สอบสวนนายเอผู้เสียหายให้การแบบนี้ครับว่าเขากับพวกเนี่ย
งานวันเกิดเพื่อนในตัวเมืองสุพรรณบุรีกำลังจะกลับบ้าน
ก็แวะเติมน้ำมันเสร็จเห็นกลุ่มวัยรุ่นยกพวกกันมาเยอะ
เขาเลยต้องจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้กันข้างทางแบบนี้
พากันวิ่งหลบในร้านเพราะกลัวจะไม่ปลอดภัย
ส่วนรถจักรยานยนต์สองคันของพวกผมเนี่ยแหม่พังเสียหายหมดเลยครับ
และทีนี้ผมก็ซ่อนตัวอยู่นานเป็นชั่วโมงนะคุณนะ
รอจนกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุจะไปหมดผมถึงจะกล้าออกมานะฮะ
ส่วนทางด้านของเจ้าของร้านนะฮะเขาบอกว่าได้ยินเสียงของวัยรุ่นเนี่ยเหมือน
มันด่าทอตะโกนด่าทอท้าทายกันช่วงประมาณตีสองตีสาม
ทีนี้เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูนะครับพบว่าวัยรุ่นอยู่เต็มหน้าร้านเลย
เห็นกลุ่มผู้เสียหายวิ่งเข้ามาหลบในร้านอีกฝั่งพยายามเดินตามหา
แต่หากันไม่เจอก็พากันกลับไปแต่ก่อนกลับนะคุณ
ทิ้งรอยเอาไว้ทิ้งรอยแห่งความรักเอาไว้รักไหม รักเหรอ?
เออก็คือทุบตีรถจักรยานยนต์จนพังเสียหายนะครับทีนี้ทางเจ้าของร้าน
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็กลัวแจ้งตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ตอนนี้ก็มีการสอบปากคำในฝั่งของวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็ถูกทุบรถจักรยานยนต์จนเสียหายนะฮะเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ก็ให้การบอกว่าไม่รู้จักกับกลุ่มที่ก่อเหตุนะครับเรื่องนี้ภูมิกับการสภ.ศรีประจันนะฮะ
พันธ์ตำรวจเอกวรพบจำปาเงินสั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
รวบรวมพยานหลักฐานกล้องวงจรปิดตามถนนสาย สามสี่ศูนย์ ถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างมีการท้าทายมีการด่าทอ
หรือทะเลาะอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะฮะแล้วก็จะเรียกผู้เสียหายเนี่ย
มาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ